เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะมีนักศึกษานุ่มเรียนอยู่ปีหนึ่งอายุยี่สิบนะคะ
ถูกคนร้ายเนี่ยฆ่าปาดคอเสียชีวิตอยู่ในซอยวงสว่าง สิบเอ็ด ย่านบางซื่อกรุงเทพ
คือผู้เสียชีวิตเนี่ยเขากำลังเดินอยู่ในซอยกับเพื่อนอีกสองคนกำลังจะกลับที่พัก
อยู่ดีมีคนร้ายเป็นวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์กันมาเป็นสิบคน
แล้วก็มารุมทำร้ายคนที่เสียชีวิตเนี่ยถูกปาดคอแผลลึกมากแล้วก็แผลยาวเลยนะคะ
ส่วนเพื่อนอีกสองคนถูกคนร้ายเอาหมวกกันน็อกฟาดจนได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้ค่ะยังไม่รู้สาเหตุเลยว่าทำไมคนร้ายถึงมาก่อเหตุนี้นะคะ
เพราะว่าจากการตรวจสอบเนี่ยทรัพย์สินของผู้ตายก็ยังอยู่ครบ
ก็ไม่น่าจะใช่เรื่องของการชิงทรัพย์ ไม่น่าจะเป็นเรื่องของสถาบัน
เพราะผู้ตายก็ไม่ได้ใส่ชุดของสถาบันหรือว่าชุดที่มีสัญลักษณ์ของสถานศึกษา
ผู้ตายไม่เคยมีเรื่องทะเลาะอะไรกับใครเลยตอนนี้ก็เลยยังระบุสาเหตุ
ที่ชัดเจนไม่ได้ว่าทำไมคนร้ายถึงมาก่อเหตุนี้
แต่เบื้องต้นตำรวจก็มุ่งไปที่เรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวหรือว่าเรื่องชู้สาวนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะนายวิชาหนูอุดมอายุยี่สิบเป็นชาวจังหวัดพัทธลุง
นักศึกษาชั้นปีหนึ่งวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
ถูกฆ่าปาดคอเสียชีวิตอยู่ในซอยวงสว่างสิบเอ็ดนะคะ
ตำรวจสนประชาชื่นลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ผู้ตายเนี่ยใส่เสื้อยืดแขนยาวสีน้ำตาลใส่กางเกงวอร์มใส่รองเท้าแตะ
มีกระเป๋าคาดหน้าอกนอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่หน้าร้านขายอาหารตามสั่ง
ตามตัวเนี่ยค่ะมีบาดแผลที่คอสองแผลเป็นแผลลึกแผลหนึ่งนะคะ
เราให้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้า
แล้วก็ไปคุยกับเพื่อนผู้ตายนะคะคุณสุชาดาสิริคง
นักข่าวของเราไปคุยกับในบีมเป็นนามสมมุติค่ะอายุยี่สิบสองปีเป็นเพื่อนรุ่นพี่
ในบีมคนนี้บอกกับนักข่าวของเราว่ารู้จักกับผู้ตายเพราะเป็นเพื่อนของรุ่นน้องอีกที
ผู้ตายเพิ่งย้ายมาจากมหาวิทยาลัยรังสิตผู้ตายเป็นคนนิสัยดีนะคะเป็นเด็กดี
เรียบร้อยไม่น่าจะใช่คู่อริตามมารุมทำร้ายอะค่ะคาดว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
ไม่น่าจะใช่นักศึกษามหาวิทยาลัยเดียวกันเพราะว่าก่อเหตุแบบอุกอาจมาก
แล้วคนแถวนั้นบอกว่าไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่หรือว่านักศึกษาในพื้นที่ด้วย
เพราะนักศึกษาแถวนั้นเขาจะเดินเพราะว่าซอยมันค่อนข้างแคบ
แต่ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้รถจักรยานยนต์ เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
เขาเห็นว่าผู้ตายเนี่ยไปดื่มเหล้ากับเพื่อนอีกสองคนที่ร้านสิบสี่เหรียญ
อยู่ในซอยวงสว่างสิบเอ็ดนักศึกษาแถวนั้นจะเรียกว่าซอยหลังมอค่ะ
ในบีมเนี่ยเพื่อนรุ่นพี่ของผู้ตายเขาบอกว่าเขานั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่งนะคะ
แล้วเขาเห็นเลยเขายืนยันเลยว่ากลุ่มผู้ตายไม่ได้มีเรื่องอะไรกับใครเลย
ไม่ได้ไปทะเลาะกับใครในร้านเพราะร้านปิดช่วงเที่ยงคืน
ก็แยกย้ายกันกลับก็เดินกลับกันนะคะ
ว่ากลุ่มของผู้ตายน่าจะไปสวนกับกลุ่มที่ก่อเหตุที่ขี่รถจักรยานยนต์กันมาเป็นกลุ่มสี่คันประมาณ เก้าถึงสิบ คน
แล้วกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เข้าไปรุมทำร้ายใช้ทั้งหมวกกันน็อกใช้ทั้งมีด
ใช้มีดแทงเข้าที่คอจนอาการสาหัสต้องวิ่งหนีแล้วก็ไปตายอยู่หน้าร้านอาหารตามสั่งเจ๊เพนนะคะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็หลบหนีกันไปหนีไปทางปากซอยวงสว่าง๑๑
ตอนเดินกลับอะ เดินกลับกันสองสามคนนี่แหละ แต่ว่าเหมือนกับไอ้ คนที่คนที่ปาดหรือเปล่าขับรถมาใช่ไหมแล้วก็
โกรธแค้นอะไรกันอะใช่ไหมเด็กปีหนึ่งเองเพิ่งซิ่วมาด้วย จะโกรธแค้นอะไรอะ ถ้ามีเรื่องกัน
ก็ไม่เห็นจะได้ยินอะไรนะเมื่อวานมีเรื่องในร้านเหล้าก็ไม่
มีนะ แล้วแล้วคิดว่ากลุ่มกลุ่มที่มาทำร้ายเนี่ยเป็นเป็นคนในมอเราไหมเนี่ยมอนี้ไหมหรือว่า ผมไม่ไม่น่าใช่เพราะว่าเหมือนที่ร้านอะ มันก็มีเด็กที่
อื่นมากินด้วยแหละ เราก็ไม่รู้ไง แต่เหมือน ไม่อยากพูด ไม่พูดดีกว่า คือถ้าสมมติว่ามันกล้าก่อเหตุขนาดนี้แสดงว่ามันน่าจะเป็นคนที่ที่อื่นหรือเปล่า ที่อื่นอะผมผมว่าที่อื่น
ชัวร์ ไงก็ที่อื่นอะ ไม่น่าจะเป็นเด็กเราอะ เนี่ย
เพื่อนรุ่นพี่ของผู้ตายก็บอกว่าคาดว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
ก็น่าจะมาจากที่อื่นไม่น่าจะเป็นคนที่อยู่ในระแวก
คุณสุชาดานักข่าวของเราก็ไปถามเพิ่มเติมชาวบ้านที่อยู่ในซอยนี้
ไปคุยกับนางไก่นามสมมุตินะคะอายุสี่สิบแปดเขาอยู่ในซอยนี้แหละ
เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อช่วงเที่ยงคืนได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย
แล้วก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์กันมาสี่คัน
แล้วก็ขี่แบบเร่งเครื่องเสียงดังเหมือนกับหนีอะไรมา
ก็เลยตะโกนด่าไปทีนึงค่ะนางไก่บอกว่าตะโกนด่าไปขอ
ขออนุญาตนะคุณผู้ชมด่าไปว่าเดี๋ยวมึงก็ตายข้างวัดหรอกนี่
นางไก่บอกว่าก็ไม่รู้มาก่อนว่ากลุ่มที่ขี่รถจักรยานยนต์กลุ่มนี้
ไปก่อเหตุอะไรมายืนยันว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์
ไม่ใช่นักศึกษาในพื้นที่แน่แน่พระปกตินักศึกษาในพื้นที่
เขาจะเดินกันค่ะเพราะว่าซอยเนี้ยแคบที่ร้านก็ไม่ค่อยมีที่จอดรถ
ส่วนใหญ่เวลาจะไปนั่งดื่มนั่งกินเขาจะเดินกัน
ทีมข่าวก็เลยถามต่อนะคะว่าแล้วปกติแล้วในซอยนี้
นักศึกษาเขามีเรื่องมีราวทะเลาะวิวาสอะไรกันบ่อยไหม
นางไก่ตอบว่าก็มีนะคะก็มีเหตุทะเลาะวิวาดกันบ่อยเหมือนกันแหละ
แต่มันไม่ได้เป็นเรื่องหนักร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต
แต่ว่าเมื่อสองปีก่อนเคยมีเหมือนกัน
เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสจนถึงขั้นเสียชีวิต
แต่ชาวบ้านก็ไปแจ้งตำรวจ แต่ตำรวจมาไกล่เกลี่ย
ไม่ได้มีการจับกลุ่มนักศึกษามาลงโทษ
นางไก่เขาอยู่ในพื้นที่แถวนี้เขาก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่า
พอตำรวจไม่จับไปลงโทษไกลเกลี่ยแล้วเรื่องมันจบเนี่ย
ก็อาจจะทำให้กลุ่มวัยรุ่นมันคึกขนองมากยิ่งขึ้นหรือเปล่า
เหมือนก่อเหตุไปก็ไกลเกลี่ยได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
แรงจริงนะเหมือนรถแข่งอะไม่เคยได้ยินดึกอย่างนี้
เมื่อคืนได้ยินมันมีรถคันใหญ่คันหนึ่งที่ไปก่อนสี่คันรถเมื่อคืนแต่ปกติร้านเหล้า

มันก็ยืนนะป้ายืนบ่นอยู่มันก็ยืนอยู่ตรงนี้ สองคน
ปกติจะนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งเพื่อเก็บร้านเสร็จ
เด็กในซอยล่ะเดินไม่แต่เดินเอา

มอเตอร์ไซค์ แต่ที่คาดว่าเนี่ยไอ้รถมอเตอร์ไซค์กลุ่มที่เข้ามาเนี่ย
มันน่าจะเป็นคนข้างนอก เข้ามา ข้างนอก
ข้างนอกไม่ใช่คนในซอย
ส่วนมากไม่ใช่คนข้างนอกถ้ามีเรื่อง
มีบ่อยนี่ร้านนี้มีบ่อยแต่แต่ตำรวจมาก็มี ก็เงียบ
ที่ผู้ตายไปนั่งดื่มกินอยู่เมื่อคืนนะครับ
ก็ปรากฏว่า ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรนะครับ

ก็พยายามไปตรวจสอบในพื้นที่แถวนั้นนะครับ
มีกล้องวงจรปิดที่น่าจะพอจับภาพเหตุการณ์ได้

ก็ต้องรอดูว่าตำรวจจะได้ภาพจากกล้องมาตรวจสอบ
หาผู้ก่อเหตุหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นยังไงหรือไม่นะครับ
ทีนี้มันมีอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือ
มีคนบอกว่าระหว่างเกิดเหตุที่ทำร้ายกันจนตายเนี่ย
มีผู้หญิงคนหนึ่ง มีเสื้อผ้าเนี่ยเปื้อนเลือดเดินอยู่ในซอย
แล้วก็มาขอยืมโทรศัพท์คนใช้
บอกว่าจะขอโทรไปติดต่อเพื่อนหน่อย
แล้วก็บอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นน้องชายเธอเอง

แบบเนี้ยไม่เจอทั้งคู่เลยก็เลยไม่รู้ว่าตกลงเป็นแค่คำพูด
บอกเล่าอ้างกันหรือว่า มีจริงแล้วก็หาตัวไม่เจอนะครับ
ส่วนทางตำรวจนะครับท่านผู้ชมครับพลตมตรีเอกชัยบุญวิสุทธิ
ภูมิครับการตำรวจนครบานสองวันนี้เรียกประชุมพนักงานสอบสวนสอนอประชาชื่น
เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีโดยบอกว่าขณะนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังสรุปปมเหตุของการฆ่ากันตายไม่ได้
เนื่องจากเพื่อนของผู้ตายก็ยืนยันว่าไม่รู้จักกับใครในกลุ่มผู้ก่อเหตุเลย
แล้วผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อน
ส่วนสาเหตุเรื่องอื่นจะขัดแย้งระหว่างสถาบันหรือไม่
ทางเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ให้น้ำหนักเรื่องความขัดแย้งระหว่างสถาบันนะครับ
แล้วช่วงเวลาดังกล่าวถ้าดูแล้วถ้าจะเป็นความขัดแย้งระหว่างสถาบัน
ว่าเป็นคู่อริจะมาดักทำร้ายกันเกี่ยวกับเรื่องสถาบัน
มันก็ไม่น่าจะใช่เวลานั้นประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
ทำร้ายผิดตัวหรือไม่อันนี้ก็ยังยืนยันไม่ได้
แต่เบื้องต้นรู้ว่าคนร้ายขี่จักรยานยนต์มากันเป็นกลุ่มนะ
ส่วนผู้ แล้วก็มาเจอผู้ก่อเหตุที่เขาเดินกันมาสามคน
แล้วก็มีการลงมือกันเกิดขึ้น
เหตุอะไรขอให้เรารวบรวมหลักฐานให้ชัดเจนก่อนดีกว่า นะครับ ตอนนี้ตั้งไว้ประมาณกี่ประเด็นครับสาเหตุ เออมันก็เป็นไปได้มันก็เป็นไปได้อะเหตุเหตุซึ่งหน้าพบปะแล้วก็ มีเหตุสดสดหรือมีเรื่อง เอ่อเคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า มันมันก็เป็นไปได้ทั้งสองประเด็น แต่เรื่องสถาบันไม่น่าไม่น่าจะมี
ในเบื้องต้นนะในเบื้องต้นจากหลักฐานก็ยังไม่ไม่น่าจะเกี่ยวเรื่องเรื่องสถาบัน

ส่วนศพของนายวิชาหลังเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่
ก็ส่งไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ญาติและเพื่อนก็เดินทางไปรับศพ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป